นอกจากจะเมาแล้วขับหรือว่าปัจจัยอื่นแล้ว
ฝนที่ตกลงมายังทำให้ถนนลื่น

กับรถกระบะวิ่งมาทางตรงเสียหลักหมุนอยู่กลางถนน
รถตู้อะค่ะวิ่งสวนมาเบรกไม่ทันชนเข้าอย่างจังเลยนะคะ
สุดท้ายเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพนะคะ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกทั้งหมดหกรายด้วยกันค่ะ

ตำรวจสภคลองหลวงพร้อมกับแพทย์นิติเวช
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ก็ไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึง
แล้วก็หน่วยกู้ชีพเทศบาลเมืองท่าโขลง
นี่แหละค่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบอุบัติเหตุ
รถตู้ชนกับกระบะบนสะพานข้ามแยกวัดพระธรรมกาย
ตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เหตุเกิดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยไปพบรถตู้โตโยต้าทะเบียนฮอนกฮูกพอพาน
กรุงเทพมหานครด้านหน้าพังยับเยินเลยนะคะ
พนักงานบริษัทแห่งหนึ่งที่อยู่ในรถเนี่ยนะคะ
คนก็บาดเจ็บร้องโอดโอยกันอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ลำเลียงคนเจ็บส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง
นอกจากนี้ไปพบรถกระบะอีซูซุทะเบียนทพมม

สภาพรถเนี่ยบริเวณประตูซ้ายถูกชนเสียหาย
หน้ารถก็ไปชนอยู่กับแท่งแบรีเออร์แบบนี้

ทราบชื่อคือนายจำลองรถทองอายุสามสิบหกปี
ส่วนนางสาวกาญจนารถทองอายุ ยี่สิบห้า ปีที่นั่งมาข้างๆเนี่ย

กู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะ
จากนั้นนายสุธีปัญจมณีอายุสี่สิบปี
เป็นคนขับรถตู้เข้าไปกรอบเข้าไปกราบนะคะ
ขอขมาศพนายจำลอง
ก่อนเจ้าหน้าที่จะนำศพส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อรอญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศล
คนขับรถตู้ให้การว่าตนเองรับคนงานห้าคนมาจากนวนคร
และกำลังจะไปส่งที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
พอมาถึงที่เกิดเหตุเป็นสะพานข้ามแยก
มีฝนตกลงมาแล้วก็มีรถกระบะวิ่งสวนทางมา
รถเกิดเสียหลักหมุนอยู่ตรงหน้ารถของตน
ตอนนั้นเบรกไม่ทันก็เลยชนเข้าเต็มแรง
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าว
หลังเกิดเหตุตำรวจก็มีการเคลื่อนย้ายรถทั้งสองคัน

และเชิญตัวคนขับรถตู้รวมทั้งพยานไปสอบปากคำ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ